คุณผู้ชมครับไปดูพฤติกรรมของสองผัวเมียสุดแสบหน่อย

ฝ่ายเมียเข้าไปที่ร้านค้าร้านหนึ่งทำทีจะไปซื้อของใช้แอปเราชนะ

ฝ่ายผัวอ้อมไปที่หอพักคนงานซึ่งอยู่ด้านหลังร้านค้า
งัดห้องขโมยของ
ทำเป็นขบวนการอย่างที่ว่า

อีกคนไปซื้อของดูลาดเหลาแล้วก็เบี่ยงเบนความสนใจจากร้านค้าหน้าหอพัก
ใช่คุณแล้วก็ไม่ใช่ซื้อของแล้วจ่ายตังค์ธรรมดาด้วยไง
พอใช้แอปเนี่ยมันจะต้องมีกระบวนการไง
ร้านค้าก็จะอีลุงตุงนังอยู่กับการกดตัวเลข
กว่าจะเปิดกว่าจะอะไรสแกนมันก็นาน
สามีผัวก็เดินเข้าไปแล้วไปในหอพักเรียบร้อย
สักพักนึงเดี๋ยวจะเห็นนะครับนี่เดินเข้าไปแล้วเดินเข้าไป
แล้วผู้หญิงก็ตามหลังไปติดติดนี่ครับไปจอดตรงนี้อ่านี่ครับ
หลังจากนั้นมีชายเสื้อเหลืองเดินเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ
ผู้หญิงก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะนะสักพักหนึ่งครับกลับมานั่งที่รถ
แล้วมีชายสองคนเดินผ่านไปเปิดประตูในหอพักพอดี
ไม่นานชายเสื้อเหลืองคือสามีเขากับชายอีกสองคนวิ่งตามกันออกไป
คือชายสองคนนั้นพยายามไปตามจับชายเสื้อเหลือง
เพราะจำได้ว่าเคยมาก่อเหตุแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง
เห็นแล้วมันเข้ามาใช่ไหมมันเข้ามาใช่ไหมตอนแรกเดินตามไป
ต้องการจะไปจับนั่นแหละครับนะฮะสุดท้ายถามว่าจับได้ไหมไม่ทันฮะ
หลบหนีไปได้ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามเมื่อวานครับ
หอพักของพนักงานบริษัทไทยอาเคคินจำกัดในพื้นที่ตำบลสุรศักดิ์
ที่อำเภอศรีมราชาจังหวัดชนบุรีฮะผู้ชายสองคนในภาพเนี่ย
สองคนนี้เป็นพลเมืองดีครับนะตึกนี้เป็นตึกสามชั้น
เป็นที่พักของพนักงานครับนะพลเมืองดีสองคนนี้
พยายามช่วยตามไปจับคนร้ายสองคน ฝ่ายผู้ชายคือ
นายทาดาพานุศรีอายุยี่สิบสองปีนะแล้วก็เพื่อนอีกหนึ่งคนนะฮะ
อันนี้เป็นพลเมืองดีนะฮะเขาก็พยายามที่จะไปไล่ตามจับ
แต่จับไม่ได้แต่ว่าไปแจ้งความก็ให้ตำรวจสพศรีมราชามาตรวจสอบ
แล้วก็พาไปชี้จุดที่สองคนร้ายมาเตรียมงัดห้องของคนงาน
นายทาดาเขาบอกว่าประมาณอาทิตย์ก่อนพี่ข้างห้องเล่าให้ฟัง

เข้าไปในหอพักด้านหลังตึกนะเอ้ยจำได้ฮะ

จนเมื่อวานเห็นอ๋อนี่ไง
เคยมาก่อเหตุแล้วจำได้มาอีกแล้ววนเวียนไปวนเวียนมา
ต้องคิดว่าเนี่ยต้องเป็นคนร้ายแน่แน่นะฮะฝ่ายเมียเนี่ยนะ
ขี่รถไปจอดรอก่อนอยู่ที่ร้านค้าทำทีไปซื้อข้าวซื้อของ
จอดดูต้นทางให้นะฮะตัวเองก็เลยเห็นแล้วว่ามันต้องใช่
ก็เลยชวนเพื่อนเข้าไปดูจับได้คาหนังคาขาว
ปรากฏว่าตอนนั้นในตึกเนี่ยคนร้ายต่อสู้ครับมีการชกต่อยกัน
คนร้ายทำทีเหมือนจะมีอาวุธอืมตัวเขากับเพื่อนก็เฮ้ย
ห่างก่อนเดี๋ยวมีปืนนะฮะแล้วคนร้ายก็วิ่งออกมาตามภาพเลย
เสื้อเหลืองเนี่ยครับ แล้วก็เมียจอดรถอยู่รออยู่ข้างนอกนะฮะ
นี่ไปแล้วครับนะฮะแม่ค้าร้านขายของชำหน้าปากซอย
ชื่อนางสนมเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้แหละเข้าไปทำที
ไปซื้อของใช้แอปชัยชนะเราชนะอะไรเนี่ยนะฮะ
สแกนเข้าไปนะสแกนเพื่อไปซื้อน้ำแอปเราชนะนะครับ
นะฮะซื้อน้ำดื่มก่อนนะแต่ในชื่อเนี่ยนี่เลย
ชื่อคนร้ายหรือเปล่าครับคนที่ใช้แอปสแกนชื่อว่านิพาพร
คุณผู้ชมค่ะนะเป็นโทรศัพท์ของผู้หญิงคนนั้นครับ
หลังจากมีเสียงทะเลาะกันครับออกไปดูเห็นชายสองคนกำลังตาม
ชกต่อยกันกับผู้ชายเสื้อเหลืองอยู่ครับนะฮะเบื้องต้นตำรวจ
เดี๋ยวจะเอาภาพจากกล้องวงจรปิดและชื่อของคนในแอปเมื่อกี้
นิพาพรไปตรวจสอบเดี๋ยวจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
จริงแบบนี้มันต้องตรวจสอบได้อยู่แล้วเพราะว่าเนื่องจากเขาลงทะเบียนนะ
แบบถูกต้องต้องมีเลขบัตรประชาชนอะไรอย่างนี้ทีนี้จะไปไล่ตรวจสอบได้เลย
อย่างน้อยถ้าเกิดว่าไม่ใช่สองคนนี้จริงๆคุณรู้จักไหม เออนะครับ